คุณผู้ชมกลับมาช่วงนี้บอกเลยว่างงค่ะงงเป็นงงเหมือนกันนะ
เพราะว่ามีเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งเนี่ยเขาลงข่าวว่าคุณก้องห้วยไร่เนี่ย
จะฟ้องคนที่ละเมิดลิขสิทธิ์เพลงเอาเพลงของเขาไปดัดปรงดัดแปลงอะไรแบบนี้นะ
แล้วก็จะเป็นการรวบรวมหลักฐานไปฟ้องลูกทุ่งสาวท่านหนึ่ง
ที่นำเพลงสุดฮิตไซวาซิบอร์ทิมกันนะคะ

โดยหนุ่มกล้องเองรีบออกมาโพสต์
ชี้แจงถึงกระแสข่าวดังกล่าวที่เกิดขึ้นเลยนะ
บอกว่าผมไม่เคยคิดฟ้องใครครับ
ทุกเรื่องไม่ใช่แค่เรื่องนี้นะ
ให้ผมอยู่ทุ่งนาทำสนามฟุตบอลเถอะ

อย่าดึงผมไปในเกมพวกคุณเลยครับ
เพลงผมมันมีไว้เพื่อสร้างความสุข

ผมไม่ติดใจอะไรเลยกับเพลง

แล้วกำลังจะมีลูกสาวที่จะคลอดในปลายปีนี้อีกด้วย
แล้วก็มีงานฟุตบอลกลางทุ่งนาต้นปีนี้ครับ

โพสต์ร่ายยาวออกไปแบบนี้นะคะ
บันเทิงไทยรัฐของเราก็ติดต่อสอบถามไปยังเนี่ยค่ะ

กล้องไม่ได้คิดที่จะฟ้องลูกทุ่งสาวคนดังกล่าวจริงนะ
แล้วก็งงงงเป็นไก่ตาแตกเลย
งงบอกว่าเพจดังกล่าวไปเอาข้อมูลว่าจะฟ้องมาจากไหน
เพราะว่าส่วนตัวเขาไม่ได้อยากมีเรื่องขึ้นโรงขึ้นศาล

แล้วก็คิดว่าสิ่งต่างที่เขาทำกับเรา
มันคงเป็นเวรกรรมที่เคยทำร่วมกันมา
ไม่ขอฟ้องร้องให้มันเป็นเวรเป็นกรรมต่อกันไปอีก
โอ้โหต้องอนุโมทนาในความคิดของหนุ่มกล้องนะ

แต่ว่าคนที่จะนำเพลงเข้าไปร้องอะไรแบบนี้ค่ะ
ผู้จัดการก็บอกว่าจริงก็มาขออนุญาตสิ

จริงมันเป็นเรื่องราวของแบบว่าการมาขอก่อน
เป็นมารยาทแหละไม่ได้มีอะไรมากมาย
ซึ่งพี่ก้องเองก็ไม่ได้ติดใจว่าจะฟ้องจะฟ้องอะไรก็
กลางโทรมาคุยมาบอกกล่าวกันหน่อยละกันเนอะ